ท่านผู้ชมครับเรามาตามกันต่อเกี่ยวกับกรณีของครูวิพาบานเย็นนะครับ
ท่านเป็นผู้มนวยการโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่กำแพงเพชรในปัจจุบัน
แต่ว่าย้อนไปเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง นะฮะคือปัจจุบันครูวิพายุ สี่สิบเจ็ด
ไปเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง ตอนที่ครูวิพาเป็นครูแนะแนวอยู่ที่โรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง

ครูวิพาก็ได้เซ็นชื่อค้ำประกันเงินกู้กรยศ.
ให้กับลูกศิษย์ไว้สองห้องหกสิบคน

ครูวิพาบอกว่าตอนนี้เพิ่งจะเริ่มได้รับ

คนที่ครูค้ำประกันไว้ไม่ใช้หนี้กรยาศรเลยนะ

แล้วก็ยึดทรัพย์ครูวิพาไปก็คือสี่คดี
แล้วยังเหลืออีกสิบเจ็ดคดีนะคะ
ที่ยังไม่จ่ายหนี้แล้วก็อยู่ระหว่างขั้นตอน

ครูวิพาก็ถูกยึดบ้านยึดที่ดินไป

ซึ่งครูบอกว่าสี่คนนี้ที่ไปถึงการยึดทรัพย์ของครู
เพื่อไปใช้หนี้แทนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะทยอยมาเรื่อย

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปจัดการยุติเรื่องถอนเรื่องอะไรให้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอาทางลูกหนี้ทางลูกศิษย์เป็นหลักนะ

เพราะครูบอกว่าครูก็ยังไม่สบายใจนะ

เพราะกรยศยืนยันว่าที่ไปยึดทรัพย์ครูวิพาเนี่ยนะ
เพราะว่าตามไปถึงตัวเด็กที่ไม่จ่ายหนี้แล้วนะ
แต่ตัวเด็กเหล่านั้นเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย
พอไม่มีทรัพย์สินก็ต้องไปที่ผู้ค้ำ
หนี้โดยรวมทั้งหมดเนี่ยล้านกว่านะ
เป็นล้านนะสำหรับเด็กอะเพราะว่า
หกสิบ คนมีสักประมาณไม่ถึง สามสิบอะที่เขาผ่อนชำระหนี้กยศแบบเรียบร้อย

แต่พอเป็นข่าวแล้วเนี่ยไปใช้หนี้เพิ่มค่ะ
แล้วก็โทรไปขอโทษครูวิพาด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านพักแล้วก็ที่ดินของครูวิพานะครับ
อยู่ที่บ้านวังยางตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินก็เดินทางไปนะครับ
เนื้อที่ประมาณยี่สิบเจ็ดตารางวา
ตอนนี้ปล่อยให้เช่าเป็นร้านตัดเสื้อผ้า

ที่ดินนี้อยู่ห่างไปประมาณห้ากิโลเมตร
เป็นที่ดินเปล่าครับประมาณสองไร่สองงาน
ก็มีต้นไม้ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งฮะนอกจากต้นไม้นี่ครับ
หมายสารของกรมบังคับคดี

หมายสารระบุว่าเป็นคดีระหว่างโจทย์
คือกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศกับจำเลย
คือนางสาวเกษณีกับพวกรวมสามคน
ซึ่งทั้งสี่คนนี้ก็คือลูกศิษย์ของครูวิพา
โดยมีครูวิพาเป็นผู้ค้ำประกัน
ระบุว่าจะยึดทรัพย์ภายในสิบห้าวันนะฮะ
นี่ฮะเอามาติดเอาไว้นะครับ
ทางพี่สาวของครูวิพานะครับชื่อว่านางวิมลบานเย็น
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าครอบครัวมีพี่น้องกันอยู่เจ็ดคน
ตัวของคุณวิมลเนี่ยมีอาชีพทำไร่
บรรดาพี่น้องทั้งหมดมีครูวิพาคนเดียวที่รับราชการ
แล้วก็คอยช่วยเหลือดูแลญาติพี่น้องมาโดยตลอด
พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสามปีก่อน
พ่อแม่ก็ทิ้งมรดกเอาไว้ให้ลูกแต่ละคนนะฮะ
อย่างบ้านไม้สองชั้นที่อาศัยกันอยู่นี่ก็

พ่อกับแม่ให้ครูวิพาเป็นสมบัติติดตัว
ที่ผ่านมาพี่น้องก็ไม่เคยรับรู้เรื่องราว
ที่ครูวิพาไปค้ำประกันเงินกู้กรยศให้กับลูกศิษย์มาก่อนนะนะ
เพราะว่าปกติแล้วครูวิพาก็เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยจะเอาเรื่องไม่สบายใจมาบอกให้กับญาติพี่น้องให้กับครอบครัวอะไรฟัง
จนกระทั่งมีหมายสารมาติดที่ที่ดิน
พอเห็นก็เลยไปสอบถามน้อง ค่ะ
ได้ความว่าน้องไปค้ำประกันเงินกู้กรยาศรให้กับลูกศิษย์
ที่มีปัญหาเนี่ยคือสามสิบกว่าคนที่จะต้องชดใช้หนี้แทนลูกศิษย์
โอ้โหทีนี้ พี่น้องทั้งหลายตกใจกันหมดนะฮะ อืม ค่ะ
เครียดนอนไม่หลับเลยครับเพราะว่า
คือในใจลึกเนี่ยก็รู้ว่าครูวิพาก็คงเครียดไม่แพ้กัน
เพราะนี่เป็นที่ดินมรดกที่พ่อกับแม่
สร้างเอาไว้ให้กับน้องสาว
เพราะเชื่อว่าน้องสาวที่เป็นครูเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวที่รับราชการเนี่ย
จะใช้ที่ดินผืนนี้ในการดูแลญาติพี่น้องทั้งหมด
ที่มีกันอยู่เจ็ดคนได้นะครับ

ก็ขอให้กำลังใจไปยังน้องสาวว่าขอให้สู้

ถ้าจะต้องเสียที่ดินผืนนี้ไป
เพราะการก่อหนี้ที่เกิดขึ้นโดยคนอื่น
ไม่ใช่ว่าน้องสาวตัวเองเนี่ยหรือว่าครูวิพาเนี่ยไปทำนี่
แต่ว่าเป็นของคนอื่นแต่ครูวิพาต้องมารับผิดชอบเอง
ก็รู้ขึ้นมาก็แค่ที่เขามีหมายมานี่เลย

มาไม่ได้แล้วสิบห้าวันเนี่ยเขาจะมายึดที่แล้วนะ
ตกใจเขาไม่เคยบอกให้พี่น้องรู้เรื่องเรื่องเลย

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นกรุงเทพเพราะสิบห้าวันเราทำอะไรไม่ทันแล้ว
แล้วเขาก็ขึ้นกรุงเทพเลยอืมค่ะแล้วก็มีข่าวออกมานี่แหละ

ก็บอกว่าก็ค้ำเขาอยู่นะ ประมาณสามสิบคน ที่ติดอยู่เขาว่าอย่างนี้
แต่เขาเคยบอกว่าไปไหนมาเขาบอกว่าไปสารมาเราก็ไม่เคยถามนะเขาก็ไม่เคยเล่า

เขาก็เครียดเราเขาเขาทำหน้าแบบ

ไม่ออกสีหน้าว่าจะเครียดหรือไม่เครียดเขาเฉย
เราก็บอกให้สู้สู้สู้ถึงที่สุด
ว่างั้นของพ่อแม่เราว่า
มันไม่ใช่หนี้ของน้องสาวนะมันหนี้ของคนอื่นอย่างนี้
เราก็ทำใจไม่ได้พูดกันคง
คือเมื่อวานครูวิภาก็บอกใช่ไหม บอกว่าปัญหาหลักเนี่ยมันคือเรื่องของ ทรัพย์สินถ้าเกิดว่าถูกยึดไปแล้วเอาไปขายทอดตลาด
ยังไงเงินนี้มันก็หักส่วนเกินที่เหลืออยู่
ครูวิพาก็ได้ล้านหนึ่งคืนมานี่แหละ ค่ะ
แต่ไอ้เงินล้านหนึ่งที่เหลือเนี่ยมันจะตามกลับไปขอซื้อที่ดินกับบ้านคืนได้หรือเปล่า
มันเป็นเรื่องของสมบัติทางจิตใจมรดกตกทอดที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ด้วยไง
แล้วจริงแล้วตามหลักการการยึดทรัพย์เนี่ยก็ต้องไม่เกินจำนวนหนี้
แล้วก็กรณีบ้านและที่ดินเป็นโฉนดแปลงเดียวยึดไปแล้ว
ถ้าเกิดเป็นกรณีอื่นที่อยู่ระหว่างการบังคับคดีจะมายึดซ้ำอีกเนี่ยมันไม่ได้
แต่มันอาจจะสามารถขอเฉลี่ยทรัพย์สินได้
พอขายได้ปุ๊บก็เฉลี่ยให้กับกรณีคนอื่นอย่างนี้

จะไปไล่จากลูกหนี้ก็คือลูกศิษย์ก่อนนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปคุยกับครูวิพานะครับ
ครูวิพาบอกว่าตอนนี้ก็คลายความกังวลขึ้นมากนะครับ
หลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ออกไปแล้วก็มีลูกศิษย์หลายคนติดต่อกลับมา
เพื่อขอปิดบัญชีกรยศหรือจะขอผ่อนผันชำระหนี้กับกยศ.
พร้อมกับระบุว่าการมาเรียกร้องในครั้งนี้เนี่ย

แต่แค่น้อยใจว่าในฐานะเรือจ้าง
หวังจะส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่งเนี่ย

ครูวิพาก็ยังยืนยันว่าไม่ได้โกรธลูกศิษย์

เพจดังในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้เราก็บอกไปแล้ว
ได้มีการเปิดเผยรายชื่อลูกศิษย์ของครูวิพา
ที่ให้ครูวิพาเซ็นค้ำประกันให้แล้วก็ไม่ยอมจ่ายหนี้
ไม่ยอมคืนเงินกองทุนกยศเนี่ยนะคะ
มีชื่อมีนามสกุลมีรายละเอียดมาให้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีชมด้วยว่าบางคนพอโพสต์ชื่อไปแล้ว

แต่ต้องเป็นชื่อที่ถูกเผยแพร่ไปทางนี้อยู่แล้วไง
แต่ก็มีบางคนที่โพสต์ไปว่า
ร่ำรวยมีเงินมีทองทำไมไม่ใช้หนี้
เนี่ยค่ะเราต้องเราไม่ให้ดูทั้งหมดนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปดูในเพจเอาเองแล้วกัน
ให้ดูแบบนี้นะคะเราก็จะไม่อยากถูกฟ้องเหมือนกันนะคะ

เขาก็แกะรอยตามหาให้คุณผู้ชม

ก็เปิดเผยรายชื่อทั้งหมดมาสิบเก้าคน

รายชื่อต่อไปนี้รบกวนติดต่อชำระหนี้ให้ครูด่วน
ล่าสุดมีผู้ปิดยอดไปแล้ว ห้า คนจาก สิบเก้า รายชื่อนี้ค่ะ
อีกสิบสี่คนที่เหลือก็บอกว่าได้มีการฟ้องคดีไป
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
นอกจากนี้นะคะมีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า

คือคนที่ครูได้ใช้หนี้แทน
หรือหนึ่งในสี่นั่นเอง
หากที่เหลือยังจะดื้อที่จะรั้นต่อไป
ขอให้ดูเป็นตัวอย่างบุคคลนี้ได้ติดต่อไปหาครูเรียบร้อยแล้ว
แต่ในรายละเอียดไม่รู้
คนนี้เขาก็ตำหนิมาในเพจนะคะ
สี่คนนี้เนี่ยถือเป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัวมากที่สุด
หรูอยู่สบายภายใต้คราบความทุกข์ใจของครู

วันนี้ครูจะไม่มีบ้านไม่มีที่ดินไม่มีอาชีพ
เป็นบุคคลล้มละลายเคยรู้กันไหมนี่ค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าสามคนที่เหลือยังไม่ติดต่อเข้าพบคุณครูแอดมินจะขออนุญาต
ไม่เบลอหน้า ไม่เบลอทรัพย์สินที่คุณมี
แท็กเลยว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบและกรุณาทำตาม

คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ ครับ
ก็เงินกองทุนกยศก็ภาษีของประชาชนนะคะ

รวมแล้วทั้งหมดยี่สิบสองกว่าปีเนี่ย
ล้านบาทที่ไม่ใช้หนี้กันนะคะ
ขึ้นมาเพื่อให้โอกาสทางการศึกษากับคนที่ไม่มีกำลังนะฮะ
ครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะโอ้โหส่งไม่ไหวแล้ว

เรียนจบมาทำงานก็เอาเงินไปใช้
ใช่ค่ะแต่ทางกรยศบอกนะว่า
ไม่ได้มีแค่กรณีครูวิพานะที่เป็นลักษณะแบบนี้
เขาไปตรวจสอบดูแล้วว่ามีอีกนะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่

ไปค้ำประกันแล้วก็เจอปัญหาแบบนี้บ้าง

ใครโดนแบบครูวิพาบอกเราหน่อยนะฮะ
ทางไลน์ที่หน้าจอหรือว่าเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้
บอกว่าผมก็ค้ำประกันให้เขาเหมือนกัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเจอลูกศิษย์ของครูวิพาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

เราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านเนินสะอาดตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ไปเจอกับ นางไพร้อเกรดอ่อนนะครับ
เกษณีนี่ก็ชื่อเดียวกับในหมายสารที่ไปติดเอาไว้
ก็ทางแม่ของเกษณีเนี่ยบอกว่า ตอนนั้นก็ไม่ทราบรายละเอียดเรื่องการกู้เงิน
ก็จะได้เงินมาเรียนจนจบ
ตอนนั้นก็รู้สึกเออสบายใจ

จะได้มาแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่
หลังจากนั้นก็ยังสอบถามลูกมาตลอด

อย่าลืมไปจ่ายเงินกู้กรยาศรนะ

เกี่ยวกับหนี้กรยศ ก็ตกลงกันนะคุยกับลูกลูกก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปผ่อนผัน
แต่บางครั้งลูกสาวอาจจะติดขัดปัญหาหรือว่าอาจจะเงินขาดมือขาดจ่ายอะไรไปบ้าง
ก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่เอาเป็นว่าพอเกิดเรื่องเกิดราวในครั้งนี้ขึ้นแล้วเนี่ย
ซึ่งแม่ของเกษณีนะครับก็คือนางไพร้อ
ก็ยังได้ยกมือไหว้ขอโทษครูวิพาแทนลูกสาวด้วย
ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยจนทำให้ครูลำบาก
แล้วก็รู้สึกเสียใจมากที่ครูที่มีความรักช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือลูกศิษย์

ยืนยันว่าครูวิพาเป็นคนดีจริง

ครูวิพาไม่เคยมาเอ่ยปากทวงถามอะไรที่แม่เลยนะ

เขามีใบมาเรียกตัวให้ไปขึ้นศาลอะไรนะ

พอเพื่อนโทรไปบอกเขาก็เลยไปปิดบัญชี
เขาก็ส่งมั่งไม่ส่งมั่งอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้เนอะ
ก็บอกเตือนลูกอยู่ตลอด
แต่เราดูข่าวคุณครูตลอดเลยใช่ไหมคะ?
ดูเมื่อคืนนี้เพิ่งเห็น
ว่าเขาเดือดร้อนมากนะ

เลยไม่เคยโทรก็ไม่โทร
ทั้งที่รู้ว่าลูกสาวเป็นลูกสาว
ใช่ ไม่ทวงไม่อะไร

จ้ะ เพราะเขาทำ

ครูแทนลูกสาวค่ะ ว่า ลูกสาว ล่าช้าไปนะทำให้คุณครูเดือดร้อนค่ะขอโทษคุณครูค่ะ อ่า

คุณแม่ก็มีเบอร์โทรศัพท์ลูกอยู่แล้วเราก็เลยได้โอกาสในการพูดคุยไปด้วยเลยนะครับ
เพราะว่าแม่ก็โทรไปหาลูกนะซึ่งเกษณีลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้ชำระหนี้กรยศหมดแล้วจริง
ปิดบัญชีเมื่อวานนี้แล้วก็โทรศัพท์ไปขอโทษคุณครูวิพาแล้ว
ซึ่งคุณครูวิพาก็ไม่โกรธเลยไม่ได้ต่อว่าอะไรเลย

แล้วก็ได้ฝากให้เกษณีช่วยไปบอกเพื่อน
ที่ยังไม่ชำระหนี้กรยาศรที่ครูวิพาค้ำประกันไว้ให้เนี่ย

เหตุการณ์ในครั้งนี้เธอยอมรับว่าเธอผิด
แล้วก็ไม่คิดว่าการที่ครูมาค้ำประกันให้จะทำให้ครูเดือดร้อนขนาดนี้

และคิดว่าหากมีการบังคับชำระหนี้เรื่องเนี่ยน่าจะมาที่เธอโดยตรง
ไม่คิดว่าจะไปถึงคนค้ำประกัน
พร้อมกันนี้นะครับเกษณียังบอกว่าครูวิพานั้นเป็นคนดีมาก
ลูกศิษย์ด้วยใจจริงเพราะตอนแรกที่โทรไปหาเนี่ย
เธอคิดว่าต้องถูกครูต่อว่าด่าทอต่างนานา ค่ะ
ครูไม่ตำหนิแม้แต่คำเดียว
ประสานงานกับอาจารย์เลยขอโทษอาจารย์บอก

อืม เขาปิดบัญชีไปเรียบร้อยเมื่อวานสามพันแปดร้อยกว่าบาท
มาใช่ไหมคะพี่ คือคือมันเหลือหนี้สามพันกว่า

แล้วเราก็ต้องแจ้งแฟกซ์ไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อให้ปิดปิดอ่าเขาแจ้ง
ให้ทำแบบว่าปิดหมายให้เรียบร้อยอะค่ะ จะได้รับเอกสารสิทธิ์อะค่ะ อาจารย์ใจดี

บอกว่าไม่ไม่เคยกดลูกศิษย์แต่
ให้ช่วยตามเพื่อนๆให้ด้วย เพื่อนๆที่ที่ยังไม่ชำระค่ะ เราก็พยายามติดต่อเพื่อนๆให้อยู่ค่ะ

รู้อยู่แล้วว่าลูกศิษย์เป็นใครไม่เคยโทรทวง

ลูกศิษย์โทรไปก็ไม่เคยตำหนิต่อว่านะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับลูกศิษย์ของครูวิพาอีกคนนึงค่ะ
นางสาววาสนาจิ๋วเจริญบอกว่าพอรู้เรื่องก็ติดต่อไปหาคุณครูแล้วนะคะ
แล้วก็ขอแจ้งปิดหนี้ภายในวันนี้ค่ะ
อยากจะขอขมาคุณครูไม่คิดว่าคุณครูจะได้รับผลกระทบมากขนาดนี้
รู้สึกผิดมากไม่อยากให้ครูต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเองนะคะ

ยังไม่ได้ติดต่อครูว่าให้ติดต่อขอผ่อนผันด้วยค่ะ
ก็ขอโทษอาจารย์นะคะไม่ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นแบบแนวเนี้ย
ไม่คิดว่าอาจารย์จะแบบโดนเยอะขนาดนี้
เราก็นึกว่าแบบน่าจะตามคนกู้ก่อนไง
น่าจะมาแบบเอออะไรกับเราก่อนไม่น่าไปถึงอาจารย์ขนาดเนี้ย
ค่ะพี่ร้อนมากกว่า เพราะว่าเขาเดือดร้อนเพราะเรา
นี่มันมันไม่ใช่อะ เราก็พยายามอะค่ะ
พยายามหาเงินมาจ่ายเลย ก็จะปิดหนี้วันนี้เลยใช่ไหม
ปิดเลยค่ะ ตอนที่พี่เรียนเนี่ยมีการตกลงกันยังไงบ้างอะคะ
พี่จำไม่ได้นะ เรื่องเรื่องนี้จำไม่ได้เลย
เพราะว่ามันนานแล้วเนอะแต่ช่วงนั้นมันเป็นแบบ

พี่ก็แบบพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่เพิ่งเหมือนเราเพิ่งมาเห็นข่าวอาจารย์
อาจารย์เป็นคนค้ำหรือว่าอะไรประมาณอย่างนี้มากกว่า

เหมือนเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนค้ำเรา

ทุกคนที่โดนตอนนี้ที่รายชื่อที่โดน
เขาก็พยายามหาเงินช่วยกันปิด

ก็ให้เพื่อนนะคะมาชำระหนี้ค่ะ
สงสารอาจารย์เขาก็พยายามหากันมา
ลำบากแค่ไหนก็หามาเถอะค่ะ

ใช้โทรศัพท์นะฮะติดต่อให้
นางสาววาสนาได้คุยกับครู วิพานะ ถ้ามีโอกาสก็
คุณครูก็ไม่ได้มีท่าทีจะตำหนิหรือว่าดุด่าอะไรลูกศิษย์เลยนะครับ
ยังชวนลูกศิษย์บอกว่าเออให้มาพบปะกันไหมรวมตัวกันมาเจอกันบ้าง

เรียนจบกันไปตั้งหลายปีแล้วไม่ได้เจอกันเลย
ครูไม่ได้บอกเลยนะว่าให้รวมตัวกันมาเดี๋ยวครูจะมาคุยเรื่องหนี้สินนี่ไม่ใช่เลยนะ
ซึ่งลูกศิษย์ก็บอกว่าพร้อมจะเข้ามาขอเข้ามาคุณครูทันที
ที่คุณครูกลับมาถึงจังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะหนูก็อยากจะขอโทษอาจารย์เนาะ
นึกว่ามันจะเป็นขนาดนี้ค่ะ
ว่าพวกเราไป ไปไกล่เกลี่ยที่ศาลแล้วก็ศาลก็

ใช่มันรวมดอกนะหมื่นห้า ใช่มันรวมดอกอะสิมันเยอะมาก ถ้ายิ่งทิ้งไปมันดอกมันก็จะยิ่งเพิ่ม ใช่ค่ะ
เงินต้น ไม่เท่าไหร่หรอกดอกกับเบี้ยปรับเยอะ ใช่
ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากเจอลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ค่ะ
ว่าเจอแล้วจะมาจะมาพูดเรื่องอย่างนี้ก็คืออยากเจออยาก
เจออยาก อยากมานั่งคุยกันอยากอะไรเงี้ย คุยเรื่องสัพเพเหระ
ถ้าอาจารย์กลับมากำแพงเมื่อไหร่ก็แบบ เราก็แบบว่าเหมือนนัดกลุ่มกันเข้าไป

โอ้โหคุณครูแบบน่ารักมากจริงอะค่ะ

ยังมีอีกลูกศิษย์ของครูวิพาแล้วก็เป็นลูกหนี้กยศนะคะ
ศิษย์คนนี้เนี่ยมีชื่ออยู่ในเพจดังด้วย
เขาโพสต์ชื่อเอาไว้เราก็ตามไปคุยกับเขานะคะ
นายวสันสร้อยนอกค่ะ
นายวสันก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ

ครูวิพาเกือบโดนยึดบ้านยึดที่ดิน

พอรู้ข่าวนี้ตกใจมาก
เพราะไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับครูวิพา
เพราะจริงแล้วมันไม่ใช่ความผิดครูที่ต้องมารับผิดชอบแทน
หลังจากเกิดเรื่องก็โทรศัพท์ไปคุยกับคุณครูวิพาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อยากให้ครูวิพาต้องเดือดร้อนไปมากกว่านี้เดี๋ยว

ตรวจสอบไปก็ทางอาจารย์เขาก็บอกมา

แต่มันเป็นเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ
เขาบอกให้เธอจัดการในส่วนที่
เธอนั้นนะผมก็บอกเดี๋ยวผมกำลังจะ
ผมครับอาจารย์อย่างนี้ แต่พอมาผ่านมาประมาณเดือนนึง
มาข่าวโคมเลยว่าอาจารย์ถูก เอ่อถูกยึดบ้านที่อ้าวอะไรวะ
มันเกี่ยวอะไรวะแล้วทางกรยศเขาบอกว่าเขาติดตามตัวคนแล้ว
แต่ไม่ไม่ไม่อะไรไม่ไม่คนไม่มีสถานภาพพอที่จะใช้หนี้
อะไรนี่ก็เลยโหนไป เอาอาจารย์เลยโดยทั้งที่อาจารย์เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยอันนี้จริงมันต้องตามที่เด็กก่อนตามที่เราก่อนตามที่เพื่อนผมก่อนตามที่พวกผมก่อนแต่เขา เขาบอกว่าเขาติดต่อแล้วเขาติดต่อไปทางใครติดต่อไปยังไงอะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยผมกำลังเอาเงิน ในภายเนี่ยอีกอาทิตย์เนี้ย
ผมต้องเอาไปปิดกยศให้จบ แล้วกับครูเธอก็ มา ผ่อนจ่ายหรืออะไรแต่ผมไม่งั้นอะถ้าผมมีผมจะดันปุ๊บเลยทีเดียว
เพราะว่ามันมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาอะ

ผมคิดว่าเพื่อนทุกคนรู้หมดแล้วล่ะ

แล้วตอนนี้ผู้คนก็พยายามที่กำลังจะทยอยปิด
เห็นไหมจากปิดคนนู้นปิดคนนี้ปิด
ถ้าคนปิดไม่ได้มันก็พยายามจ่ายครึ่งนึงอะไรอย่างนี้
มันก็พยายามที่จะไปคุยกับทางนู้นแล้วเพื่อที่จะไม่ให้อาจารย์เดือดร้อน
บางคนบางกลุ่มบางก้อนบอกเอ้ยมึงจะเราจะตั้งกองทุนเลยไหมว่าเออเอาเงินมาช่วย
แล้วก็ให้เคลียร์ตรงนี้กับอาจารย์ไปให้อาจารย์พ้นผิดไปอะไรอย่างนี้
เพราะมันมันมันมันไม่ใช่เรื่องไงที่อาจารย์ต้องมารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราเงี้ย
และอาจารย์เขาก็เป็นคนดีเขาก็ พร้อมที่จะให้ลูกศิษย์อยู่แล้ว
เขาก็ไม่ได้ว่าไม่บ่นเขาไม่เคยนั้นแต่เขาแค่น้อยใจ
เขาบอกเขาแค่น้อยใจใช่เขาสมควรที่จะน้อยใจแหละ
เขาไม่ไม่สมควรที่แค่น้อยใจเขาควรที่จะโกรธคนนั้นเลย

เนี่ยค่ะอย่างที่นายวสันต์บอกว่าไม่รู้เรื่องของการติดตามทวงหนี้กยศนะคะ
กรยศเขาชี้แจงแบบนี้นะคะจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาการติดตามหนี้กยศเนี่ย
กรยศยืนยันว่าไม่ได้ละเลยกรยศบอกว่าเขาจะมีการส่งจดหมายอะค่ะ
ติดตามการค้างชำระเขาจะแจ้งเตือนไปมีโทรศัพท์แจ้งเตือน
แล้วก็ให้ไปดูได้ทางเว็บไซต์กรยศได้ด้วย
เพราะว่าคนที่กู้ก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองกู้

เป็นหนี้กรยศรวมดอกเบี้ยเนี่ยสามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ

ครูวิพาได้จ่ายให้ก่อนหน้านี้ไปแล้วสองหมื่นบาท
ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเดี๋ยว
เอาเงินไปปิดหนี้ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
ส่วนเงิน สองหมื่น บาทที่ครูวิพาออกไปให้ก่อน

แล้วก็คุยกับครูวิพาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้มันมีชื่อของคุณวสันเนี่ยอยู่ในเพจไงฮะอยู่ในเพจดังอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีรูปด้วยอะค่ะแล้วก็ถูกวิจารณ์เยอะอะค่ะ
รูปที่ว่ายังกินอยู่สบายไปกินอาหารอย่างดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สันก็บอกว่ายอมรับว่าเป็นความผิดผมแต่มันไม่เกี่ยวกับคนในครอบครัวผม
ถ้าจะตำหนิก็มาตำหนิที่ตัวเขาเขามีลูกลูกยังเล็ก
แล้วก็อาจจะไปส่งผลกระทบกับความรู้สึกของลูกที่ยังเล็กอยู่อีกสองคนนะคะ

แล้วก็นอกจากตัวนายวสันเองก็มีเพื่อนคนอื่น

ค่อยทยอยกันออกมาไม่อยากจะให้คุณครูเดือดร้อน

ในกลุ่มเพื่อนด้วยกันเองว่าจะใช้หนี้ให้ทั้งหมดนะคะที่เป็นหนี้กยศอยู่
คุณวสันก็พูดไม่ผิดหรอกฮะก็คือครอบครัวของคุณวสันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอก
มันก็เริ่มต้นมาจากตัวคุณวสันเองนั่นแหละนะ
เพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ได้ชำระหนี้กรยาศรเนี่ยดูเรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่าง

ว่าคนที่เขาค้ำประกันให้จะเดือดร้อนไปด้วย
ความจริงหนี้แต่ละคนเนี่ยหลักหมื่น

ถ้าคนที่กู้ตั้งแต่มัธยมหรือว่าปวชปวสจนจบมหาวิทยาลัย
จากค่าเทอมแล้วไปบวกค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วย
ยิ่งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนหรือสถานศึกษาเอกชน

แต่อย่างมากก็แสนกว่าบาทสองแสนกว่าบาทอะไรแบบนี้
ซึ่งมันไม่ได้เกินวิสัยในการจะชำระหนี้

เพราะเขาให้ผ่อนชำระสิบห้าปี

ดอกเบี้ยตามเงินต้นที่ลดลงด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแผนในการชำระหนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย

ใช่มันก็ก้อนโตเพราะว่ามันทบดอกเบี้ยไปอีก
บางคนก็ไปฟังปากต่อปาก
ว่าไม่ต้องจ่ายหรอกไม่เป็นไรใช่ไหม
เขาบอกแล้วว่าคือหลังจากเรียนจบ

แต่ปีแรกหลังเรียนจบเขามีเอกสารส่งไปให้แล้ว
ว่าคุณเป็นหนี้เท่าไหร่ต้องทยอยจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง
เดี๋ยวมาดูหลักเกณฑ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างน้อง
น้องพวกนี้คือไม่เกี่ยวนะฮะนี่เป็นแฟมภาพนะครับ
เรานำมาประกอบเรื่องของหลักเกณฑ์ต่างแล้วก็ข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ